คือมันมีการเผยแพร่ใช่ไหมคะเป็นบทสนทนาในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เวลาคนที่เขาเล่นเกมกันอะ
ส่วนใหญ่เล่นเกมเขาก็จะมีการเหมือนกับคอลคุยกับเพื่อนไปด้วย
อันนี้เขาใช้กันทั่วโลกเลยแพร่หลายมาก
เฮ้ย ทุกคนรู้จักสยามพารากอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าไม่อะ
เขาก็บอกเออโอเค นี่นะคะ อันนี้แชทที่ถูกออกมาเขาบอกว่า
มีผู้ใช้ เอ็กซ์ คนหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความว่าเขารู้จักกับ เด็กวัย สิบสี่ คนก่อเหตุเนี่ยจริงๆ
แล้วก็แนบข้อความที่เคยคุยถึงคำพูดของเด็ก สิบสี่ เช่น
มีวันที่บอกว่าวันนี้เป็นวันโลกาวินาศนี่เห็นไหม
แล้วก็บอกว่าชีวิตจริงเนี่ยชีวิตจริงของเขาแย่มาก
มักจะได้คุยกับเพื่อนเพราะว่าชีวิตจริงของเขาเนี่ยมันน่าจะแย่จริง
เหมือนกับคนอื่นอื่นนั่นแหละเขาไม่รู้เหมือนกันว่า
เด็กสิบสี่คนนี้มีปัญหาหรือว่ามีอาการทางจิตหรือเปล่า
มีปัญหาทางจิตสภาพจิตใจอะไรยังไงไหมแต่เขาบอกว่า มั่นใจได้ว่าน่าจะมีปัญหาก่อนหน้านี้แน่นอนอ่าขอกลับไปดูหน่อยนี่เขาบอกว่าแต่เขาไม่รู้ว่ามีปัญหาก่อนหน้า
แต่มั่นใจว่าต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่มันผิดปกติแน่
แล้วก็มีการพูดเรื่องราวว่า พ่อแม่ของเขาเนี่ย

และเขาก็น่าจะถูกบูลลี่ที่โรงเรียนอยู่บ่อย
คนที่ออกมานำเสนอข้อความนี้เขาบอกว่า
ผมไม่ได้แบบว่าปกป้องเขาหรืออะไรนะ
ผมเนี่ยรู้จักกับเขาผ่านกลุ่มสมาคมค้นคว้าซับซ้อน

ก่อนที่เด็กคนนี้จะถูกแบน
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับเขาบอกว่าถูกแบน
เพราะว่าส่งภาพไม่เหมาะสมเหมือนภาพโป๊ะเข้าไปในกลุ่ม
ก็เลยทำให้ตัวของเด็กคนนี้ ถูกแบนออกจากกลุ่มนี้
หลายคนก็บอกว่าเออเพราะว่าเขาถูกแบนหรือเปล่า
ก็เลยมาก่อเหตุอยากจะแก้แค้นเลยโมโหเลยโกรธหรือเปล่า
คนนี้เขาก็บอกว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าแค่ถูกแบนจะเป็นสาเหตุ

ผมคิดว่าเขาน่าจะป่วย
แต่ผมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดว่ามีเสียงบอกให้เขาทำ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ชี้ชัดว่าเขาวางแผนมา
เขาพูดหลายครั้งบนดิสคอร์ดบอกกับหลายคนว่าแผนของเขาคืออะไร
เขาบอกว่าเขาพูดหลายครั้งแล้วบนแพลตฟอร์มที่ชื่อดิสคอร์ดนี้
พูดกันหลายครั้งแล้วก็พูดกับหลายคนว่าเขาตั้งใจวางแผนอะไร
ผมว่าเขาป่วยแล้วจิตใจเขาก็มีปัญหาจริง
แล้วเขาก็บอกว่าผมไม่เชื่อจริงว่ามันมีเสียงบ่งบอกในหัวให้เขาทำ
หรืออะไรก็ตามแต่มันคงมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติในตัวเขา
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะก่อเหตุแบบนี้
เขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีอะไรอย่างนี้อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ให้ติดต่อเขาได้โดยตรง แล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
บอกด้วยนะคะว่า เด็กคนนี้ หลังก่อเหตุไปแล้วเนี่ย
แสดงว่าข้อมูลจากคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนหรือรู้จักกับคนก่อเหตุเนี่ย
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมแพลตฟอร์มเกมด้วยกันรู้จักกันผ่านโซเชียลอะไรแบบ นี้ ออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือเขาน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
เขาเคยพูดเปลยเรื่องเกี่ยวกับแผนที่จะก่อเหตุอย่างนี้เหรอฮะ ค่ะถ้า
กัดสถานที่ ตามคำอ้างอิงของคนนี้นะ
คงต้องตรวจสอบขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ
ในขณะที่อีกด้านหนึ่งครับทางคดีตำรวจสนปทุมวัน
บรรยากาศวันนี้เมื่อตอนช่วงเย็นเนี่ยนะฮะรองผู้กำกับการสอบสวนให้ข้อมูลบอกว่าวันนี้นะฮะ
ส่วนญาติของผู้ตายซึ่งเป็นชาวเมียนมากำลังรอการเดินทางเข้ามายังไทย
คาดว่าน่าจะมาถึงภายในวันสองวันนี้แหละครับ
ในวันนี้ทางพนักงานสอบสวนสนปทุมวันร่วมกับ ทางบกนหก
อุปกรณ์เดินทางไปสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
ที่ห้างสรรพสินค้าสยามภารกร
เนื่องจากว่าพยานเนี่ยไม่สะดวกจะเดินทางมาให้ปากคำที่โรงพัก

แต่ถ้าย้อนไปเมื่อวานเนี่ยสี่ตุลาตำรวจเรียกครูผู้สอนของเด็กวัย สิบสี่ ปี
ตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมโรงเรียนที่คนก่อเหตุเขาเรียนอยู่เนี่ยมาสอบปากคำ
ได้ข้อมูลพบว่าลักษณะนิสัยของเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใคร และมักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ขณะเดียวกันครับจะเรียกครูฝึกสอนของสนามยิงปืน
ที่ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนั้นไปซ้อมยิงเป้าในสนามยิงปืนเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติม ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบด้วยว่าเป็นสนามยิงปืน แห่งหนใด
ส่วนตัวของเด็กผู้ชายนั้นล่าสุดส่งฝากขังสถานพินิจแล้ว
แล้วก็มีการประสานเข้าสู่กระบวนการรักษาเกี่ยวกับ สภาพอาการทางจิตแล้ว
ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับ
คุณผู้ชมคะดูเรื่องของผู้ต้องหาในการขายปืนแบล็งกัน

เพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือกลุ่มคนที่มีส่วนให้เกิดเหตุการณ์เศร้า
เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่ห้างสยามภารกร
เพราะว่าสี่คนนี้คือคนที่ขายอุปกรณ์ให้กับเด็กวัยสิบสี่ปี

ตำรวจไปขอหมายจับชายสามคนจากสารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
มีนายสุวรรณหงษ์อายุสี่สิบห้าปี
นายอัครวิทย์อายุยี่สิบสองปี

ตรวจค้นบ้านพักสองจุดในพื้นที่ถนนเวลุวันนะคะ

ลูกกระสุนปืนแบล็งกันสองร้อยเก้านัด

สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยสองเล่ม
แล้วก็อุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนอื่น
รวมแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดรายการนะคะ
ส่วนนายปิยบุตรวัยสามสิบปีค่ะ

แล้วก็ไปค้นบ้านพักแถวดอนเมือง
ก็เจอปืนแบล็งกันอีกหนึ่งกระบอกด้วยก็ยึดกระสุนได้อีกจำนวนนึง

นายวีรยุทธ์หรือโอยี่เรือนะคะ
ก็ไปจับได้ที่บ้านพักในซอยประชาอุทิศ
อุปกรณ์สำหรับผลิตอาวุธปืนได้ สี่สิบแปด รายการ
ประกอบด้วยกระสุนปืนขนาดต่างหลายสิบนัด
แมกกาซีนกว่า สี่สิบ อัน ถังทดสอบอา
ถัง มียาไอซ์ด้วยนะคะ ยาเสพติดนะคะหกกรัม และอุปกรณ์การเสพ โอยี่เรือบอกว่าเรียนจบปวสสาขาช่างยนต์ที่ภูเก็ต แล้วเพื่อนก็แนะนำให้ลอง
ก็เลยหันมารับจ้างทำเป็นอาชีพค่ะ
แล้วก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการกลุ่มลับ
จากนั้นก็ตัดสินใจย้ายมาหาบ้านเช่าอยู่ที่กรุงเทพย่านทุ่งครุ
มีรายได้จากการดัดแปลงปืนเดือนละสามหมื่นบาทนะคะ
โอ้โหปืนแต่ละกระบอกที่ดัดแปลงขายกินไปเนี่ย
ไม่รู้ฆ่าคนตายไปกี่คนทำคนเจ็บไปกี่คนแล้วนะคะ
ทีนี้ไทม์ไลน์สำคัญที่พบว่าเด็กวัยสิบสี่ปีคนนี้
ไล่เรียงดูนะครั้งแรกเลยค่ะยี่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ
ในการติดต่อ ติดต่อกับปิยบุตรที่เป็นตัวกลางในกลุ่มซื้อขายปืนที่ย่านดอนเมืองนะคะ
ผ่านแอปพลิเคชันไลน์สั่งซื้อกระสุนปืน เก้า มอมอ
ครั้งที่สองสั่งซื้อปืนค่ะซึ่งสองพ่อลูกที่ยะลาเนี่ย
เป็นคนส่งรูปอาวุธปืนมาให้เด็กเอาไว้เลือกสองกระบอก
แล้วเขาสั่งซื้อหนึ่งกระบอกในราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะคะ
ระบุวันนัดรับสินค้าคือ ยี่สิบเจ็ด กันยายน

คนขายอวยพรบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ

ขอให้สนุกกับของเล่นนะครับ

เงินให้กับผู้ขายคือนายปียบุตรที่ย่านดอนเมือง หนึ่งพันยี่สิบ บาท

สั่งซื้อกระสุนปืนขนาดสามแปดศูนย์นะคะ

โอนเงินให้ผู้ขายก็คือปียบุตรคนเดิมนี่แหละ

วันเกิดเหตุบ่ายสองโมงห้าสิบนาที

แล้วถ่ายภาพส่งให้คนขายดูด้วยภาพนี้ค่ะ
แล้วออกไปก่อเหตุยิงคนตายเนี่ยค่ะ

ขยายผลการจับกลุ่มผู้ขายอาวุธปืนผ่านช่องทางออนไลน์มานานกว่า สอง เดือน
ก็พบว่าสถานที่นี้เป็นที่ผลิตปืนแบล็งกันแล้วก็ลำกล้อง

มีทั้งชุด กันเสียง มีอุปกรณ์ การไลฟ์สดซึ่งเขา ดำเนินการมาตลอดนะผมผม

เดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานจะเอาไปเปรียบเทียบกับกระสุนปืน
เอาไปใช้ในเหตุการณ์ยิงที่สยามภารกรด้วย

แล้วจะ ขยายผลต่อ ไปว่า รับอุปกรณ์ต่างๆมาจาก ที่ไหน ก็ ต้องใช้โอกาสนี้ฝากเตือนคน ที่
และส่งไปขายที่ไหนบ้าง ค่ะ ยังใช้ กระ ทำความผิดในเรื่องลักษณะเช่นนี้อยู่ก็ขอให้เลิกเถอะครับ จุดเชื่อมอย่างแรกก็คือเป็นอาวุธปืนที่เป็นดัดแปลงจากแบงก์กันมา
จุดเชื่อมโยงเนี่ยก็เห็นผมเห็นจากกล่องแล้วเนี่ยก็คือใช้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับที่
กล่องแล้วก็เราเราได้ข้อมูลจากจากที่ไปดูบ้านผู้ต้องหาก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาดำเนินการสืบสวนคิดว่า หนึ่งในสองจุดนะครับ น่าจะต้องขายอาวุธปืนให้กับ ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุครับ
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่บ้านของนายปียบุตรที่ย่านดอนเมืองนะคะ
ลักษณะบ้านจะเป็นทาวน์เฮาส์ปลูกติดกันหลายหลังค่ะ
ดูที่บริเวณหน้าบ้านประตูเหล็กเนี่ยถูกล็อกด้วยกุญแจ
แล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดสามมุมส่องออกไปที่ถนนนะคะ
แล้วก็มีกล้องติดอยู่บนประตูรั้วด้วย
คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็บอกว่ารู้จักกับพ่อแม่ของนายปิยบุตร
เมื่อสิบห้าปีก่อนบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คน
มีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกอีกสองคน

ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่นิสัยดีครอบครัวหนึ่งเลยนะ
ไม่ได้มีปัญหาทะเลาวิวาสอะไรกันเลย
นายปิยบุตรเองก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อยแต่จะเป็นคนเงียบ

บางครั้งก็จะเห็นมีแฟนสาวแวะมาหาบ้าง
ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้า ข้างนี่เป็นพ่อค้าอาวุธปืนกระสุนปืนหรอกเหรอเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเขาก็เรียบร้อยดี

อืมก็เห็นเขาก็เรียบร้อยอะ

มาขายปืนทางออนไลน์โอ้ตายแล้ว

ทำไมมา ขายปืนออนไลน์อะไรแบบนี้เนี่ยป้ายังตกใจนะฮะ

สนยานาวาหน่อยครับตำรวจเนี่ยคุมตัว

รวมทั้งนายปิยบุตรมาสอบปากคำเพิ่มเติม
บรรยากาศดูสิฮะกองทัพนักข่าว
ล้อมหน้าล้อมหลังเต็มเลยคนแน่นเลยครับ
จังหวะที่เดินขึ้นไปที่โรงพักนะฮะที่ห้องประชุมชั้นสาม
เพื่อจะสอบปากคำโดยรองพบตรครับ
พลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชร
ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในสี่แคนดิเดตผบตรก่อนหน้านี้ด้วย
อาวุโสอันดับสาม มาเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
ระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายสุวรรณหงษ์ครับ

รู้ว่าลูกชายผลิตปืนแบล็งกันเอาไว้ขายตามอินเตอร์เน็ต
ที่ผ่านมาพ่อเตือนแล้วบอกลูกแล้วว่า
ไม่ควรไปยุ่งอย่าไปทำเรื่องแบบนี้

พ่อบอกว่าไม่รู้เรื่องที่ขายปืนให้กับเด็กชายอายุ สิบสี่ ปี
มาก่อนพ่อบอกไม่รู้นะฮะ
แต่ว่าตอนที่รับเงินลูกชายใช้ชื่อบัญชีของพ่อ
ในการรับโอนเงินที่เขาโอนมาให้หมื่นกว่าบาทนั่นน่ะ
และขอยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับเปิดเผยหลังสอบปากคำ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็คือสองพ่อลูกที่คุมมาจากยะลา
แล้วก็นายปียบุตรที่คุมตัวได้แถวพระรามสาม
แล้วก็ไปค้นบ้านต่อย่านดอนเมืองนะฮะ
ฝั่งสองพ่อลูกก่อนยอมรับว่าผลิตปืนแบล็งกันจริง
ผมขอไม่ลงชื่อรายละเอียดเพจแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อบางคนจะไปตามอะไรอีก
คนเป็นลูกเนี่ยเป็นคนดัดแปลงและเปิดขายมาได้ประมาณสักปีสองปีแล้ว
เพิ่งจะปิดตัวลงไปเมื่อ ห้า ตุลาคมก็คือหลังเกิดเรื่องนะฮะเปิดขายทางเพจ แล้วก็พอเกิดเรื่องปั๊บก็คงกลัวด้วยก็เลยปิดหนีเลย ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ต้องหาทั้ง สาม คน
รู้ว่าคนซื้อปืนเป็นเด็กอายุเพียงสิบสี่แล้วก็ไม่รู้ว่าปืนที่ขายไป
เป็นปืนที่เด็กเอาไปใช้ก่อเหตุยิงคนตายและคนเจ็บ
แต่จากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีลูกค้าอีกหลายคนนะครับ
ที่สั่งซื้อปืนแบล็งกันจากสองพ่อลูกที่ไปจับตัวได้ที่ยะลา
ส่วนที่มีรายงานว่าเด็กไปกู้เงินมาเพื่อซื้อปืนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั้น
ข้อมูลส่วนนี้ยังไม่สามารถสอบปากคำจากเด็กอายุสิบสี่ได้
เพราะจิตใจสภาพเขาเนี่ยยังไม่พร้อมฮะ
คือในการแชทเนี่ยเขาไม่ทราบเลยแหละครับเพราะเขาคืออยากจะขายนะครับ
คือตัวผู้จำหน่ายก็อยากจำหน่ายจ่ายแจกอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาให้การปฏิเสธอยู่
เพราะฉะนั้นขอสอบสวนปากคำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ

รู้เห็นครับเราเปิดบัญชีของพ่อเองครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกเลยนะฮะ

แต่ตำรวจบอกว่าก็บัญชีเป็นชื่อพ่อนี่ครับ

ตำรวจบอกแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อ
ต่อมาประมาณห้าโมงเย็นมีญาติสองคนเดินทางมาเข้าพบครับ
เพื่อจะมาติดต่อตำรวจขอเข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง

ได้รับการยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นญาติของนายปิยบุตร

แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ทีมข่าวพยายามเข้าไปพูดคุยกับทั้งคู่ครับ
เขาปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลใดอ้างว่า
ไม่ได้มาเยี่ยมผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มทั้งสามคน

ข้อมูลจากชุดสืบครับแบ่งกลุ่มผู้ต้องหา
ที่ขายปืนให้กับเด็กอายุสิบสี่เนี่ยสี่คนดังนี้นะฮะ
นายวีรยุทธ์หรือโอยี่เรือฉายาเขา
ผลิตดัดแปลงอาวุธปืนและปรากฏตัวในกลุ่มดาร์กเว็บเพื่อขาย
และพบว่ามีการดีดตัวออกจากกลุ่ม
คัดเอาท์ตัวเองหลังมีเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้น
พบว่าจบช่างนะฮะโอยี่เรือเนี่ยจบช่างมีพัฒนาการ
ความรู้ความสามารถอะไรต่างๆจากที่เล่าไปในช่วงแรก
ว่าเพื่อนมาให้ลองเขาแก้ไขปืนอะไรต่างเขาก็ทำได้
ก็เลยมองว่าเฮ้ยเออมันก็ทำเป็นอาชีพได้นี่นะ
แต่ว่าน่าเสียดายครับดันไปจับทางที่ผิด
ถ้าจับทางที่ถูกต้อง ใช้ทักษะความรู้ที่มีในทางที่เป็นประโยชน์เนี่ย

เคยติดคุกครับออกมาก็ยังทำอาชีพเดิม
ปืนที่ผลิตดัดแปลงนั้นถูกขายให้พ่อค้าคนกลาง
เชื่อว่าน่าจะเป็นสองพ่อลูกที่ยะลา

ถัดมาครับนายอัครวิทย์
เป็นคนติดต่อรับซื้อปืนมาขายจากดาร์กเว็บ
ให้กับเด็กอายุสิบสี่ที่ก่อเหตุ

ก็คือใช้บัญชีทำธุรกรรมรับซื้อรับโอนเงินอะไรต่างเนี่ยนะฮะ

และอีกหนึ่งคนคนที่สี่คือนายปิยบุตร
ขายกระสุนปืนให้กับเด็กอายุ สิบสี่
แนะนำให้ไปซื้อปืนกับสองพ่อลูกที่ยะลา

เด็กอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยติดต่อซื้อกระสุนก่อนนะฮะ
ถ้าดูจากเส้นทางอะไรต่างๆที่ทำให้เห็นกราฟหน้าจอเนี่ยนะฮะแผนผังเนี่ย
คงจะติดต่อไปซื้อกระสุนก่อน

เอ้าถ้าอยากได้ปืนเนี่ยไปซื้อกับสองพ่อลูกนี้สิที่ยะลานั่นน่ะ
พอติดต่อไปอ่าโอเค

แล้วสองพ่อลูกนั้นเอาปืนมาจากไหนล่ะ

ถ้าดูจากกราฟที่เห็นหน้าจอนี้นะครับแผนผัง

จนกระทั่งปืนมาอยู่ในมือกระสุนเข้ามาถึงมือของเด็กแล้วเด็กก็เอาไปก่อเหตุ
เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่เตรียมคุมตัวผู้ต้องหาฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้
วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ตรวจค้นทาวน์เฮาส์สองชั้นในชุมชนศรีสามิตรย่านประชาอุทิศค่ะ
ต้องตรวจหมดแหละแบล็งกันเอยบีบีกันเอยนี่ไปเจอหินเจียเจอแท่นกลึง
เจอถังทดสอบปืนที่มีหัวกระสุนอยู่เพียบเลยนะคะ
กระสุนปืนปืนลูกโม่รังเพลิงที่กลึงแล้วกระเป๋าใส่ปืนสีสเปรย์
รังไข่ซับเสียงวิทยุและโทรศัพท์ขาตั้งสำหรับไลฟ์คือมีทุกอย่าง
ครบเลย การตรวจค้นก็เกิดจากการขยายผลจับโอยี่เรือเนี่ยแหละค่ะ
หรือว่าโอภูเก็ตนะคะที่เขาขายปืนผ่านช่องทางออนไลน์มานานกว่าสองเดือนแล้ว
คือบ้านหลังนี้เช่าเอาไว้ผลิตแบล็งกันกับบีบีกันโดยเฉพาะเลยนะคะ
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
พาทีมข่าวขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านนะคะก็มีแบล็งกันกับบิน
การที่ดัดแปลงเป็นปืนจริงเรียบร้อยแล้วหลายกระบอกเลย
ในจำนวนนี้มีปืนลักษณะเดียวกันกับที่เด็กสิบสี่ใช้ยิงในห้างพารากรด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจต้องขยายผลด้วยว่าทั้งหมดนี้
โอยี่เรือทำได้เองคนเดียวจริงไหม
หรือมีคนอื่นมาร่วมด้วย
และอุปกรณ์ต่างๆนี่นำเข้าจริงตามที่ให้การหรือเปล่า
ช่นกล่องแรกเนี่ยเป็นปืนยี่ห้อชนิดเดียวกับ ที่ก่อเหตุ ใช่ครับ แต่เรามีแค่กล่อง ที่พารากอน อืม แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาปืนซื้อมาจากที่นี่นะเดี๋ยวสืบต่อนี่ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
โอ โอภูเก็ต แต่ว่าเราก็ไม่ปักใจเชื่อ
เพราะว่ามันเป็นโรงงานแบบนี้
แล้วคุณทำคนเดียวมันจะทำได้จริงหรือเปล่า
เราก็ถามชาวบ้านใกล้เคียงหลายหลังคาเรือนน่ะนะคะ

เพราะว่าบ้านมันติดติดกันหมดเลยใช่ไหม

แต่ว่าก็มีได้ยินเสียงคล้ายประกอบโลหะอยู่บ้าง

แล้วก็เสียงเหมือนการแบบทุบของอะไรอย่างนี้

แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามันคือเสียงอะไรอะค่ะ

จนวันนี้เห็นนายตำรวจระดับสูง

บีบีกันให้กลายเป็นปืนเถื่อนเหรอเนี่ย

เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยจะสูงสิงกับคนในชุมชนเท่าไหร่ค่ะ
มันเหมือนเป็นเสียงแบบขูด

แต่ว่าไม่ได้เห็นภาพว่ามันคืออะไร

เขาเรียกว่าอะไรใช่
ที่เก็บเสียงอะไรอย่างนี้ครับ

แต่เราก็มันไม่ใช่เสียงปืนแน่นอน

ไม่ได้ชวนสงสัยว่าเป็นเสียงปืน ใช่มันไม่ได้
มันมันไม่ได้สอบว่าว่ามันคือปืนนะ
อะไรอย่างเงี้ยคนเข้าออกบ้านนี้เยอะไหม
บ้านนี้จะมายืนกันหน้าบ้านบ่อยมาก
ก็คือเหมือนเขาจะมาซื้อของนี่แหละ

มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยกัน

ในครั้งนี้บรรยากาศพิธีสวด

เมยเมียวหรือว่าตะวันอายุ สามสิบ ปีครับ
จัดขึ้นที่วัดผาสุกมณีจักรที่ปักเกร็ดนนทบุรี

วันนี้มีอุปทูตและอัครราชทูต
จากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ
แห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย
เดินทางเข้าร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมศพด้วยครับ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นคนน่ารัก

ทุกคนต่างเสียใจกับการจากไปกระทันหันในครั้งนี้
และยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลใด

ครอบครัวของผู้ตายจะเดินทางมาถึงที่ประเทศไทย
แล้วมาที่งานศพวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนการดำเนินคดีทั้งทางอาญาและการเรียกร้องความเสียหาย
จากทางแพ่งเนี่ยทางบริษัทมีทนายความเตรียมพร้อมไว้แล้ว
เหลือเพียงทางครอบครัวของผู้ตายเดินทางมาถึง

เพื่อเอาผิดกับผู้ก่อเหตุครับ
ส่วนทางนายจ้างนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมจำได้ใช่ไหมครับ
ที่ไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์และนายจ้างก็ยืนยันว่า
โอนเงินหนึ่งหมื่นบาทให้ครอบครัวของผู้ตาย

กว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะจากกันไปในอนาคต
เพราะว่าผู้ตายก็ถือว่าตั้งใจทำงานหากินนะฮะ
พูดได้หลายภาษาจะไปฝากเงิน
เงินที่ได้ก็ส่งไปให้ที่บ้านได้ใช้
แต่ว่ามาถูกยิงตายแบบนี้น่าเศร้าเสียใจมากนะครับ
ผู้ตายเป็นลูกสาวคนเดียวเป็นเสาหลักของครอบครัว

โทรศัพท์มาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ยังไม่สะดวกจะเข้ามาเคารพศพ
เพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นายจ้างของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ

แสนบาทให้ครอบครัวของผู้ตายแล้ว
ส่วนมูลนิธิตำรวจสอบสวนกลาง

หนึ่งให้กับครอบครัวของตะวันแล้วนะครับ